ผมพามาเที่ยวที่ถ้ำเขาบินตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ
ที่ถ้ำแห่งนี้คุณผู้ชมครับบรรยากาศภายในเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องของหินงอกหินย้อย
โอ้โหบอกเลยว่าสวยมากและเป็นถ้ำแห่งจินตนาการ
แต่ก่อนเข้าไปครับเราต้องไปพบกับผู้ดูแลถ้ำกันก่อนเลยดีกว่าครับ

แสงแยงตา เอา
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราอยู่กับผู้ที่ดูแลถ้ำแห่งนี้แล้ว ท่านรองนาราพงศ์สวัสดีครับ

ประวัติที่มาของถ้ำแห่งนี้ให้ท่านช่วยเล่าหน่อยได้ไหมฮะ
ถ้ำเขาบินเรามีพื้นที่ห้าไร่ นะครับแล้วก็ใช้เวลาเข้าชมประมาณสี่สิบนาที อืมฮะ
เข้าชมถ้ำนี้ก็ครึ่งกิโลพอดีในถ้ำ
ถ้ำเขาบินเนี่ย ตามข้อสันนิษฐานที่เล่าขานกันมานะครับ อืมครับ ฮะ
ในห้องที่สี่นะครับ หินย้อยเหมือนนกเขาทำท่าจะบิน
ท่านรองพูดแบบนี้แล้วอยากจะชมความงามภายในถ้ำแล้ว

นะห้องนี้เป็นห้องแรกเลย ห้องโถงอาคันตุกะ
นี่เอ๊ะชื่อแบบนี้จริงๆแล้วแปลว่าอะไรฮะ
รับแขกนักท่องเที่ยวที่มาเยือนถ้ำเขาบิน
แล้วความน่าสนใจของห้องนี้ครับท่านมีอะไรบ้างฮะ
หินย้อยนะมันรูปดอกบัวนะครับ รูปคนชราอืม
รอบกายไปเลยนะครับรอบด้านไปเลยเนี่ย

ได้ครับ งั้นพาไปดูห้องที่สองกันก่อนเลยดีกว่า

ที่อยากจะมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้

ถนนสายราชบุรีจอมบึงผาปก
ระยะทางจากกรุงเทพเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล อืม

วันนี้ขอขอบคุณท่านรองมากเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ

และนี่ก็คือความงดงามของถ้ำเขาบินแห่งนี้
แต่ยังเหลืออีกสี่ห้องนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหน

ส่วนวันนี้ผมจุด้งและสะบัดทั่วไทย
ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับส
ข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ